ไปดูเรื่องราวของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริกันบ้างนะครับ
แน่นอนได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตนะครับ
หลังจากช่วยอำนวยการจราจรให้รถฉุกเฉินผู้ป่วยหนักเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงทีในโลกโซเชียล
ก็แชร์ชื่นชมกันมากนี่นะครับ

เป็นเสียหวอของรถกู้ภัย รถพยาบาล
ใช่ครับเป็นภาพที่รถบนท้องถนนบริเวณสามแยกไฟฉาย
ช่วยกันนี่หลีกทางคุณเวลาได้ยินเสียงแบบนี้นะ
เราจำเป็นต้องหลบนะ บางคนนึกว่าโอ้ยเราต้องรีบไปต้องรีบไป ค่ะ
ใช่หลบนะคะหลบซ้ายหรือหลบขวาก็ได้นะ
ใช่ครับค่อยเบียดค่อยเบียดกันเข้าไปหน่อยนะครับ
ช่วยกันหลีกทางให้รถฉุกเฉินของมูลที่ปเต็กตึง
เพื่อนำนางสำลีอยู่เพชรอายุ เก้าสิบ ปี
ที่มีอาการโรคหัวใจกำเริบตัวบวมส่งโรงพยาบาลสิริราชนะครับ

คุณนราวุฒิทองสงฆ์ซึ่งเป็นหลานชายของนางสำลี
เพื่อเป็นการขอบคุณเพื่อนร่วมทาง
และขอบคุณตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ
ที่เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้นะครับ
นายนาราวุฒิบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันที่ สี่

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้พาตัวของคุณยาย
ออกจากบ้านพักย่านพุทธมณฑลสายหนึ่ง
พอมาถึงสามแยกไฟฉายรถติดมากนะฮะ
แต่ดีที่มีตำรวจสี่นายมาช่วยดูแลการจราจรให้
จึงทำให้ส่งตัวคุณยายเข้าห้องฉุกเฉิน
แล้วก็แพทย์สามารถช่วยชีวิตได้ทันคุณ
ด้านของพันธ์ตำรวจโทไพโรธจันกระจ่าง

โครงการพระราชดำริก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าจากประสบการณ์ที่อยู่อำนวยความสะดวกจราจร
บริเวณแยกสิริราชมานาน แปด ปี
ทราบดีเลยว่าในช่วงเวลาเร่งด่วน
การจราจรบริเวณนี้คับข้าง
และระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าเนี่ยนะครับ
ได้รับแจ้งว่ามีรถมูลที่ปเต็กตึง
เปิดไฟฉุกเฉินผ่านสามแยกไฟฉาย
จึงสั่งการให้ตำรวจจราจรอำนวยความสะดวกทันที
ซึ่งรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
การช่วยเหลือผู้ป่วยให้พ้นขีดอันตรายนะครับ
ก็ต่างเข้าไปชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่
ของตำรวจโครงการพระราชดำริตำรวจจราจร

พี่น้องที่ร่วมกันใช้รถใช้ถนนอยู่ตรงนี้
ที่สามารถที่จะหลีกทางแหวกทางให้รถของเจ้าหน้าที่
เขาผ่านไปได้นะครับ